หลังจากที่เธอเลิกสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะขี่อยู่นั้นมีผู้ชายค่ะ

ปาดหน้ารถของเธอจนทำให้รถของเธอล้ม

โชคดีนะฮะที่มีพลเมืองดีขับรถผ่านมาเห็น

ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย

คุณผู้ชมไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถกันก่อนนะครับ
来来来，你好，你俩哭啊！你你这等，你讲。 เนี่ยคุณผู้ชมคือภาพมันอาจจะวูบวาบ

ลูกศรแดงคือคนร้ายลูกศรเขียวคือ เหยื่อ คือคุณครูนะคะ คือ ผู้หญิงนะครับ
คือรถสองคันที่มีกล้องหน้ารถคันหนึ่งเนี่ยนะครับ

ก่อนอื่นเลยคือเห็นจักรยานยนต์สองคันเนี่ย
มันแปลกคันหนึ่งจอดคันหนึ่งล้ม
ใช่เพราะว่าคันที่ล้มคันที่ล้มเนี่ยคือคันของคุณครู ฝั่งขวาของถนน

แล้วนะฮะมองเข้าไปที่ป่าข้างทางฝั่งซ้าย

ผู้หญิงถูกผู้ชายฉุดกระชากลากถูอยู่
ผู้หญิงพยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
พลเมืองดีเห็นท่าว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดี
ตอนแรกก็เอกใจนะว่าเป็นเรื่องของผัวเมียหรือเปล่า
ถ้าเราได้ยินเสียงจากกล้องในรถของพลเมืองดีนะ

จากนั้นพลเมืองดีต่างก็ลงไปดูเหตุการณ์

ก็วิ่งเข้ามาในกลุ่มของพลเมืองดี
ส่วนตัวผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
รีบเดินไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
เพื่อจะขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
และยังตะโกนกลับมาด้วยนะบอกว่า
เป็นเรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่ง
แต่พลเมืองดีแถวนั้นไม่มีใครเชื่อเลยว่า

ถ้าเกิดว่าปล่อยคิดว่าเออปล่อยเป็นเรื่องผัวเมียเถอะ

ผู้ชายที่ก่อเหตุไปขวางทางหน้ารถของครูสาว
แล้วก็ฉุดกระชากครูสาวลงไปที่ป่าข้างทาง

ส่วนครูสาวก็ถูกพลเมืองดีช่วยไว้ได้นะครับ

ใช่ค่ะก็ครูก็ไปแจ้งความแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอปัว

คุณครูก็กำลังขี่รถกลับบ้านหลังจากเลิกงานนะคะ
ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำตามปกติเลย
ทีนี้ตอนที่ขี่รถมาตามทางเนี่ยจู่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่รถมาขวางหน้าแล้วก็ฉุดคุณครูไปลงป่าข้างถนน
หวังจะข่มขืนแต่ว่าโชคดีที่มีพลเมืองดีเนี่ย
ผ่านมาแล้วก็มาช่วยเหลือคุณครูก็เลยรอดมาได้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม มกราคม
เวลา สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นนะครับ
ขณะที่ครูเนี่ยขับไปบนเส้นทางตำบลป่ากลางที่
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะตำรวจก็สามารถติดตามจับ
กลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุคนนี้ได้
อายุ ยี่สิบ ปีค่ะคุณผู้ชมชื่อว่า
ในต่อมจับได้คาบ้านพักที่ตำบลชัยวัฒนาเลย
ในต่อมเนี่ยนะเขาเป็นนักศึกษาฝึกวิชาชีพแห่งหนึ่งในอำเภอปัว
ตอนที่ถูกจับได้ก็สารภาพว่าวันก่อเหตุเนี่ย
ผมจะขี่รถไปหาแฟนที่อำเภอท่าวังผา
แต่ตอนที่ไปหาแฟนแล้วเนี่ยแฟนไม่อยู่ก็เลยขี่รถกลับ
แต่ระหว่างทางกลับอะค่ะคุณผู้ชมมาเจอกับคุณครูผู้เสียหายเนี่ย
ขี่รถมาคนเดียว แล้วพอเห็นหน้าเห็นตาคุณครูคนนี้ ครับ
ถูกตาต้องใจสวยถูกใจ ก็เลยมีอารมณ์ทางเพศ ก็สวยน่ารัก
เขาบอกแบบนี้เลยแล้วก็เลยตัดสินใจขี่รถไปปาดหน้า
รถคุณครูล้มแล้วก็เข้าไปจับมือลากคุณครูลงไปบริเวณป่าข้างทาง
คือหวังจะข่มขืนจริงๆอะ คือสื่อเนี่ยพาดหัวข่าวของคดีนี้ว่า
หื่นฉุดครูสาวเข้าป่าหวังข่มขืนอ้างดื้อเห็นสวยดีก็เลยเกิดอารมณ์โอ้
ขี่รถผ่านมาเห็นแวบเดียวเห็นว่าสวยนะฮะก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนพร้อมให้ผู้เสียหายชี้ตัวยืนยัน
ก่อนที่จะบันทึกเป็นหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย
กระทำการอนาจารย์และพยายามข่มขืนนะครับซึ่งล่าสุดครูสาวผู้เสียหาย
ยังอยู่ในอาการหวาดภาวะแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพิ่งเกิดมาวันพุธสองวันนี้เองนะครับ
ขณะที่ตำรวจก็ฝากชื่นชมพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะครับ
ซึ่งเจ้าของคลิปที่มีกล้องหน้ารถก็เปิดเผยบอกว่า
จริงแล้วคนที่ไปช่วยนี่มีหลายคน ไม่ใช่รถเขาคนเดียวนะครับใช่ค่ะ
ยังมีรถคันหน้าเห็นไหมรถกระบะคันข้างหน้า ที่มากันหลายคน
แล้วก็รถอีกคันคันสีขาวเนี่ยที่ขับสวนเลนมาเนี่ย
ก็จริงแล้วเป็นรถเพื่อนของครูสาวด้วยซ้ำ

ก็เขาก็บอกว่าอยากจะบอกหลายคน
บอกว่าบางทีอย่าไปเชื่อถ้าใครพูดว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย

ขอให้สังคมอย่าเมินเฉยกับเรื่องที่เห็นตรงหน้า
อย่างน้อยลงไปดูซิเผื่อเกิดเหตุร้ายจะได้ช่วยได้ทัน
ใช่เพราะว่าอย่างพลเมืองดีเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคุณผู้ชม
บอกว่าตอนที่เขาตะโกนมาบอกว่าเรื่องของผัวเมียดูหน้าแล้วอะ

ใช่ผู้หญิงดูแต่งตัวดีแล้วผู้ชายเนี่ยโอ้โหดูแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ยังเหมือนมีอาการมึนๆเมาๆด้วย อันนี้ที่พลเมืองดีเขาบอก แต่ก็ชื่นชมนะคะที่ช่วยเหลือครูสาวเอาไว้ได้